จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ พระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูน
งานนี้ค่ะครูสลาคุณวุฒิบอกเลยขอจัดเต็มแบบไม่มียั้งเลยนะ
ได้โอกาสร่วมพิธีนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปี สองพันห้า
คุณดูดีนี่ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกนี่ครูสลา
เราไม่เคยเห็นภาพนี้ไม่เคยเห็นลุคแบบนี้ของครูสลามาเลยคุณผู้ชม
เป็นพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานนามัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปีนี้ค่ะ
เป็นปีที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะแล้วคุณดูความอลังการ
ครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดครบเซต
มาพร้อมกับนางเอกหมอลำสาวเชอรี่ปียพรแห่งวงระเบียบวาธศิลป
คุณผู้ชมนี่ นั่งคู่กันเลย รับบทเป็นมเหสีพระเจ้าวรมัน นี่เลยค่ะ
เดินนำขบวนการแสดงมาหลายคนบอกว่าอุ๊ยขนลุกมาก
ดูแล้วมันมีมนต์ขลังอะมันเหมือนแบบย้อนอดีตย้อนไปแบบหลายปีหลายพศ

แล้วงานนี้นะครูสลาบอกว่าภูมิใจมากที่ได้มานามัศการพระบรมธาตุนาดูนค่ะ
ได้ทำบุญเดือนสามตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งของหัวใจแผ่นดินอีสาน
เขาว่ากันอย่างนั้นต้องมาเพิ่มความขลังพลังแห่งศรัทธา
แถมยังได้ร่วมการแสดงสุดอลังการรับบทเป็นพระเจ้าวรมัน
ถือว่าเป็นเกียรติมากในชีวิตนะคะ

แสดงเป็นมเหสีของพระเจ้าวรมันด้วย
มีโอกาสได้ร่วมงานกับครูสลาดีใจมากค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติและก็เป็นบุญที่สำคัญอย่างยิ่ง

พระบรมธาตุนาดูน ยิ่งเพิ่มความขลัง
ยิ่งเพิ่มพลังหัวใจของทุกคนเลย
อย่างวันนี้ครูสลาก็ได้มาร่วมทำบุญ

อยากให้พี่น้องได้รับพลังบุญพลังใจ
ซอฟต์พาวเวอร์ของแผ่นดินอีสานนะครับ

รับบทบาทนะคะเป็นพระมเหสีนะคะของพระเจ้าวรมันค่ะ
ครูสราคุณวุฒินะคะก็ได้เป็นพระเจ้าวรมัน
เชอรี่ก็ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจที่ได้มาร่วมบุญนะคะ
ที่นี่ร่วมบุญร่วมงานกับครูสลาและก็พี่ต่ายอรไทยค่ะ
คุณผู้ชมพระเจ้าวรมันผ่านไปพระมเหสี
ผ่านไปมีอีกหนึ่งสาวอย่างที่น้องเชอรี่บอก
พี่ตายอรไทยแต่งจัดเต็มเหมือนกัน
รับบทเป็นนางพญาจำปาศรีค่ะ
ร่ายรำบวงสวงอยู่หน้าพระบรมธาตุนาดูลเลย
โดยเพลงที่พี่ตายใช้นะคะก็คือเพลงบูชานาดูนค่ะ
ซึ่งครูสลาเป็นผู้แต่งให้

พี่ตายบอกว่ามาที่นี่เป็นปีที่สองแล้ว

แล้วก็รู้สึกขนลุกตลอดการแสดง
คุณผู้ชมไปฟังเสียงพี่ต่ายกันค่ะ
รับบทบาทของการเป็นนางพญาจำปาศรีนะคะ
ซึ่งก็สิร่วมรำกับน้องๆนางรำ
นอกจากการแสดงสุดขลังย้อนยุคแล้วคุณผู้ชมยังมีการแสดงดนตรีรถแห่ม่วนๆด้วยจ้า
ไผ่พงศธรนะคะซึ่งครูสลาเนี่ยได้ร่วมขึ้นเวทีร้องเพลงกับเขาด้วยเหมือนกัน
ส่งความสนุกสนานฝากพี่น้องมาที่มาร่วมงานบุญกันแบบคับข้างค่ะ
คนบ้านเดียวกันขอมือสูงๆครับประธานนาดูจ๋า สูงสูงๆเด้อขอบคุณพี่น้องครับ อับแซงพี่น้องชาวนาดูทุกคนทุกคนเด้อ อยู่ดีไม่แห้งครับสุขภาพพลัง นี่รถแห่แบบคนบ้านเดียวกันไปจังหวัดไหนก็อยู่บ้านเดียวกันได้ เออคนบ้านเดียว
กันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
งานบุญผ่านไปแล้วเรามองตาก็รู้ใจงานตัวเลขมาเลยจ้ะ
จ้ารอแล้ว คุณผู้ชมค่ะงานบุญเราก็สาธุงานตัวเลขอันนี้ก็ปัง